คุณผู้ชมไปดูคลิปนะฮะที่ชาวเน็ตเขาเห็นแล้วเขาก็

เป็นคลิปที่คุณแม่พนิดาจับมือจับไม้กับคุณกติกฮะ

แล้วถ้าเขาดีกันเนี่ยเขาจะดีกันสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ดูมือซ้ายของคุณแม่นี่มือซ้ายของคุณแม่นี่
ความ ไม่เข้าใจกันมันลดลงแล้วหรือเปล่านะฮะโอ้โหไม่เหมือนกับจำได้ไหมครับ
คุณผู้ชมฮะตอนที่กราบขอเข้ามากันบนสพเมือง
นทบุรีที่ที่คุณกระติกอะนะฮะ ถึงกับแม่ออกมาน่ะนะฮะตอนที่แม่ถามบอกทำไมไม่
กระโดดน้ำลงไปช่วยคุณแตงโมนะครับแล้วในเวลาต่อมานะครับคุณพนิดาก็ประกาศ
ด้วยบอกไม่ให้อภัยกระติกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเวลานั้นจนเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยฮะในงาน
ไว้อะไรคือสุดท้ายคุณแม่พนิดากับคุณกติกนะครับก็มีการพูดคุยกันโดยมี
ศาสนาจารย์ธงชัย แล้วก็มีพี่ต่อยดายศพี่ชายของคุณแตงโมยืนอยู่ด้วย ในคลิป
เนี่ยถ่ายไว้นะฮะแม่แต่ไม่ได้ยินเสียงแต่เห็นอาการที่คุณแม่จับมือคุณกติก
ก็น่าจะเป็นการพูดคุยกันด้วยดีแล้วแหละนะครับพักใหญ่นะฮะคุณกติกก็ไหว้ลานะฮะ
คุณแม่พนิดาพี่ชายแล้วก็ท่านศาสนาจารย์ธงชัย งานนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลย
บอกสงสัยสงสัยสงสัยแล้วล่ะสงสัยแล้วล่ะว่าคุณแม่ เนี่ยน่าจะให้อภัยกติกแล้ว ว่า
ให้อภัยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมนะฮะส่วนคนสำคัญบนเรืออีกคนหนึ่งคุณแซนวิสาพัฒน์นะครับ
โพสต์ภาพคู่ระหว่างเธอกับคุณแตงโมหลังจากไปร่วมงานไว้อะไรที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพแล้วนะครับ
ตอนร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกัน อ่า นะฮะ
แล้วยังมีการดักคอชาวเน็ตด้วยนะดักคอปุ้ยดักคอดอมดักคอคุณผู้ชมด้วย
แซนรบกวนรูปนี้ขอคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะให้เกียรติเพื่อนแซนด้วยค่ะ
ผมไม่เล่นอินสตาแกรม ผมไป คอมเมน ต์ไม่ได้อะ อ๋อเหรอ อ๋อไม่เล่นไม่เล่นอะรอดไป
ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยส่วนใหญ่ก็ ยังเป็นการตำหนิคุณแซนนั่นแหละ
และไม่เชื่อว่าแซนจะเป็นเพื่อนสนิทกับคุณตังโมมานานแล้วอย่างที่เห็นในภาพนะครับ